คือคนคนรักหมาธาตุหมาเนี่ยต้องบอกว่า
ถ้าหายไปเนี่ยโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ
นะครับอย่างหมาพันธุ์ปอเมอริเนียนสีขาวของผู้หญิงคนนี้
เขาแชร์กันให้ว่อนเลยบอกว่าหายไป
นะฮะแถวบ่อน้ำหนองปลือ
ใครเจอแล้วก็ช่วยหน่อยนะ
มีรางวัลติดปลายนวมให้ด้วย
ษา นะคะ น้องเป็นปอมสีขาว
แล้วข้างใต้ท้องเขาเนี่ยเขาชอบเขาเป็นหมาขี้ร้อนแต่เขา
ชอบเล่นอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็จะชอบไปคุกดินคุกโคนตรงที่มันแฉะ
แล้วท้องเขาก็จะเปื้อนบ่อยเปื้อนเกือบต
ลอดเวลา นะคะน้องน้องอายุเยอะแล้ว เออน้องเจ็ดถึงแปดปีแล้วนะคะ แล้วน้องจะต้องรักษา
ตัวตลอดนะคะ ถ้าเอากลับมาคืน เรามีรางวัล รางวัลให้นะ หนูให้
โอ้โหหนุ่มโคราชช่วยหาหน่อยเถอะนะ นี่แหละฮะ
คือคลิปนี้เขาแชร์กันว่อนในโคราชเลย

ผู้หญิงคนนี้เธอให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ตัวผู้นะหายไปเมื่อวานช่วงเย็นประมาณสี่โมงครึ่ง
จากบ้านแถวบ่อน้ำหนองปลือหมู่หนึ่งตะบนโพกลางอำเภอเมือง

ใครให้เบาะแสจนนำไปสู่การเอาหมามาคืนเธอ
เธอให้เป็นสินน้ำใจห้าพันบาทเออมันก็น่ารักดีนะฮะ
เพราะเธอบอกว่าน่ารักแบบนี้สงสัยคนอุ้มไปแหละ
ตั้งใจไม่ตั้งใจเอามาคืนเธอนะ
ไปนะ หนูล